เพราะว่านางเต้นตลอดแล้วหุ่นนางดีมาก
แต่น้องกระแตก็ประสบปัญหาอุทธกภัทรเช่นกันนะคะ

นิงคะกินย่าเปล่าลูก
นี่เธอทำงานอยู่ที่ อาร์ เอส
อ๋อกระแตกระต่ายเป็นพี่น้องกัน
ทีนี้อย่างนี้เขาดังมากใช่ไหมคะ

คนที่เป็นแฟนคลับก็รักน้องก็เชื่อก็ซื้อซื้อซื้อซื้อ
มีการโอนเงินมีอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะกัน
ไปหมดสุดท้าย กว่าจะรู้สึกก็เรียบร้อยแล้ว น้องก็เลย กว่าจะรู้นี่ก็คือโอนไปแล้ว

น้องเองก็เกือบตกเป็นเหยื่อด้วยเหมือนกัน ไม่ก็คือบางทีเสร็จแล้วก็ไปโพสต์ไงว่า ของของแบบดีอะไรประมาณนี้ จะซื้อของตัวเอง อ๋อนี่นี่คือคนที่ปลอม
นะในภาพหมายถึงว่าไอ้รูป

ความเด็ดมากค่ะหนู สวยค่ะ เฮ้ยแต่เขาสวย
สวยจริงสวยจริง จำจำแท โอ้เสียมากค่ะคุณ
ไม่ได้เลยไปทำ อะไรมา ใช่เพราะฉะนั้นก็จะซื้อจะของอะไรก็ดีๆนะคะเอามาค่ะปิดท้ายรายการกันแล้ว พี่เหมียวพี่เหมียวคะ ทำไม ทำไมเวลาอย่างกับคนอื่นไปทำอะไรมาแล้วสวยเรายังบอกว่าสวยจังเลยไปทำอะไรมาแล้วทำไมคุณแม่เราที่อยู่ เวียน หัว
นี่ทำมาตั้งเยอะแล้วอะคะทำไมเรายังจำได้อยู่อะคะ
ตรงไหนที่เขาไม่ทำเหลือตาดำเท่านั้นนะคะ